คุณวรพรใช้เครื่องปั่นวิปครีมบ้างไหมฮะเห็นทำขนมอยู่
ยังไม่เคยใช้เครื่องปั่นวิปครีม อย่างนั้นต้องดูข่าวนี้ด้วย
นะครับแล้วก็มือใหม่นะครับมือใหม่หัดทำขนมหรือการใช้เครื่องปั่นวิปครีม
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้กำลังทำขนมอยู่เปิดเครื่องปั่นปั๊บเธอจะก้มไปหยิบของฮะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูคลิปนะฮะ โอ้โห เมื่อหัวหมอกกัน ใครก็ถอดเป็นหรือเปล่า
มันก็มาของก็แม่งไอ้นี่
ไหม ค่ะคืออันนี้มันก็คือเครื่องผสมอาหาร

คือมันเป็นอุปกรณ์พื้นฐานในการทำขนมเลย
แสดงว่าไม่ต้องไม่ต้องวิปครีมก็ต้องใช้ใช่ไหม
ก็ต้องใช้มันใช้ทำได้หลายอย่าง

คือคนทำอาหารก็ต้องทำขนมก็ต้องใช้อันนี้

คือใช้เครื่องปั่นทำขนมนี่แหละ
เจ้าของคลิปเปิดร้านขายขนมที่บ้าน
ลองนะฮะซื้อเครื่องมาแล้วทำครั้งแรก
กำลังปั่นอยู่ก้มหยิบของผมมันปั่นเข้าไปฮะ
ในเครื่องปั่นแล้วมันดึงจนสุดโคนผมเลยนะ
โอ้โหเคราะห์ดีนะครับมือไปกดปุ่มปิดไว้ได้ทัน

ค่อยแกะไม่รู้ต้องตัดหรือเปล่า
สามารถเอาออกได้โดยค่อยหมุนออก

มันต้องถอดมันอาจจะถอดหัวได้แล้วก็ค่อยหมุนไอ้ตัวก้านมัน

มันมีแต่แกนหมุนแต่มันไม่มีใบมีดอะไรใช่ไหม
มันไม่มีใบมีดมันเหมือนกับเป็นตัวตัว ตี

ครั้งหน้าใส่หมวกคลุมจะปลอดภัยกว่า

ทำกับข้าวทำขนมนะครับต้องใส่หมวกคลุมผมจะดีกว่า